ช่องทางทำมาหากินในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ

คุณคิดถึงอะไร ก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่เลยนะฮะบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
หากใครอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามก็จะคุ้นตา เนี่ย ป๊อกป๊อกป๊อกคุณเมื่อก่อนนะนานแล้วแถวบ้านดิฉันมีดิฉันก็จะเรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเวลามาที่บ้านเนี่ย ใครๆก็เรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนั่นนะฮะก็เนี่ยป๊อก
เตี๋ยวป๊อกคุณลิขิตโตมอนพ่อค้าเนี่ยนะฮะบอกว่าขายมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังใช้วิธีเดิม
ก็คือตระเวนขี่รถสำล้อพ่วงข้างไปในพื้นที่เมืองมหาสารคาม
ใช้เส้นทางเดิมให้ลูกค้าประจำได้อุดหนุนกัน
แล้วมันเป็นแบบอะไรนะคุณนะสืบทอดมานานแล้ว
พอได้ยินเสียงป๊อกแบบนี้นะฮะก็คนก็จะรู้แล้วว่าก๋วยเตี๋ป๊อกมา
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะ ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะ นะครับใช่อืม
วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่รู้ไหมคุณนะฮะขายได้จากเดิมคือ๑๐๐ชาม
แต่ช่วงโควิดระบาดเดือนเมษายนขายได้เพิ่มขึ้น
ไม่น่าเชื่อเลยขายได้๑๕๐ชามขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณเข้าถึงลูกค้าไง
ตอนนี้ คนเขาอยู่บ้านมากขึ้นไง ไม่ออกไปไหน เหมือนเดลิเวอรี่เลย ครับ
เอาอยู่ที่บ้านหน้าบ้านมีก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟถึงบ้านทำไมจะไม่เอาล่ะ
ใช่นี่นะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะที่มหาสารคามนะครับ

กระบี่มีร้านอาหารที่ตั้งอยู่ย่านการค้าหน้าหาดอ่าวนาง
อายุสิบสองปีเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นพ่อครัวเองเลยนะ
ขายอะไรบ้างล่ะขายอาหารไทยกับอาหารอิตาเลียนนะครับ

แต่ว่าหน้าร้านมันมีบางอย่างที่มันดึงดูดสายตาเหลือเกิน

นี่เห็นไหมทำไมประหลัดขีกขนาดใหญ่
สูงประมาณเมตรกว่าวางอยู่หน้าร้าน

เออบางคนบอกว่าเอ้าทำไมขายอาหารแบบไทยอิตาเลียน
ทำไมมีประหลัดขิกด้วยเขาบอกว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มันมีเวลาที่ทะเลเกิดคลื่นลมแรง
มันพัดเอาประหลัดขิกอันนี้ลอยน้ำมามาเกยตื้น
ทีนี้พอตอนนั้นตัวคุณสุรเชษฐ์เห็นพอดี
ก็เลยเก็บไว้ไม่รู้จะไว้ที่ไหนก็วางอยู่หน้าร้านนี่แหละค่ะ
แล้วนักท่องเที่ยวมานะก็กลายเป็นว่าตอนนี้
ก็มาถ่ายรูปหน้าร้านแบบนี้เป็นจุดขายเป็นจุดดึงดูดเลยนะคะ
พี่เขาบอกไหมทำไมต้องเป็นประหลัดขิกแฝด
ดูสิมีทั้งอันเล็กมีทั้งอันใหญ่เนี่ยพันติดกันเนี่ย
เขาบอกไม่รู้ว่าไปเจอลอยน้ำมาเนี่ยเอามาหมดเลย
คือยิ่งเรียกไงยิ่งเรียกโชคเรียกลาบมาเลย